เที่ยวทางธรรมชาติที่เกาะทะลุที่จังหวัดกระบี่นะครับ
สัปดาห์ที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือเกาะเนี่ยมันเป็นเขาใช่ไหมเขามันเป็นหินใช่ไหมฮะ
และทีนี้มีหินมันพังถล่มลงไปใต้น้ำ
ตกลงไปใต้น้ำจนทับแนวปาการัง
เจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปสำรวจตรวจสอบเรื่องของความเสียหาย
แต่เข้าไปตรวจสอบไม่ได้เพราะก่อนหน้านั้นคลื่นลมแรง
แต่ว่าเมื่อเช้านี้คลื่นลมสงบคุณผู้ชมดู
เนี่ยฮะหินที่มันพังถล่มลงมาจากตัวภูเขาเนี่ย
ก้อนเริ่มเทิมเลยนะฮะหล่นลงมาแบบนี้เจ้าหน้าที่คาดว่า
เจ้าหินก้อนใหญ่ก้อนละประมาณ ห้าหมื่น ตัน
หมื่นตัน ทีนี้จะเข้าใกล้ไอ้เกาะตรงนี้
เจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้มาก
กลัวมันจะพังถล่มลงมาอีก
แต่อย่างไรก็ตามจะต้องมีการสำรวจความเสียหาย
ทั้งตัวของเขาเองแล้วก็ใต้น้ำ
ที่มันมีทรัพยากรธรรมชาติมีแนวปาการังที่สวยงามอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะฮะ

แต่เป็นหินที่มันถล่มลงมาเนี่ยนะครับ

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาบราหมู่เกาะพีพี
ก่อนหน้านี้ได้รับรายงานนะครับว่าบริเวณเกาะทะลุ
ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี
ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่

ทางทิศตะวันตกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เกิดเหตุการณ์หินขนาดใหญ่พังถล่มลงมา
ในช่วงที่มีคลื่นลมแรงนะครับ

อย่างที่บอกไปคลื่นลมมันแรง
แล้วก็หวั่นว่าหินมันจะพังถล่มซ้ำ
หากเข้าใกล้อาจจะได้รับอันตรายนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้นะฮะหลังจากคลื่นลมสงบลง
เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปตรวจสอบให้ได้ใกล้ที่สุด
ก็จากการประเมินด้วยสายตา
แล้วก็ดูก้อนหินขนาดยักษ์ที่มันถล่มลงมา
แตกออกเป็นสองก้อนน้ำหนักมันน่าจะประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น ตัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ครับก็ปฏิบัติการดำน้ำ
เพื่อจะลงไปสำรวจบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ
บริเวณโดยรอบอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะ
เข้าไปใกล้ในระยะที่หินถล่มมันอันตราย
เจ้าหน้าที่ก็กำชับกันไว้แบบนี้นะครับ

ว่าพื้นทรายใต้น้ำที่เดิมมันมีความลึกสิบเมตร
ปรากฏว่ามันยุบตัวลงไป

ใกล้กับส่วนที่หินมันพังถล่ม
ได้รับความเสียหายประมาณร้อยละยี่สิบ

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี

บอกว่าในการสำรวจครั้งนี้เช้าวันนี้

ยังมีรอยแยกของหินอยู่

จึงมีความเสี่ยงในการที่จะเข้าไปสำรวจ
เพราะกลัวว่าหินมันจะถล่มลงมาอีกนะครับ
ก็เลยตอนนี้ต้องฝากเตือนเรือทัวร์

เตือนนักท่องเที่ยวเลยให้ระมัดระวัง
ไม่ให้เข้าใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุนะฮะ

มันกลายเป็นวิวธรรมชาติแบบใหม่แปลกตาดี
จะเข้าไปถ่ายรูปจะขับเรือเข้าไปใกล้เนี่ย
ไม่ได้เลยนะฮะเจ้าหน้าที่เขาเตือนไว้แบบนี้
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะมีการสำรวจเพิ่มเติม
เพื่อนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุ

และที่สำคัญเรื่องของระบบนิเวศด้วยนะครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะฮะ
โพสต์ถึงสาเหตุที่หินขนาดใหญ่บนเกาะทะลุ
มันพังถล่มแยกออกมาเป็นสองก้อนแบบที่เห็นนี้

ซึ่งฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็แน่นอนฮะมันก็เหมือนเขาทั่วไปนะคุณนะ

หรือน้ำมันก็ซึมตามร่องหิน
มันก็กัดซ่อไปเรื่อยกัดซ่อไปเรื่อย
มันก็มีวันที่มันจะพังถล่มลงมาแบบนี้ได้
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องมาดูเรื่องของสาเหตุต่อไป
กลัวมันพังถล่มลงมาทั้งก้อนนะฮะ